ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอุปสรรคเยอะมาก
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรแกรมการขันลีกที่

เราหยิบมา ห้า เหตุการณ์ครับ
กับทีมชาติไทยชุดนี้ก็ถือว่าวุ่นวายไม่น้อยเลยครับ
คุมทีมแทนโค้ดโย่งวรวุฒิศรีมาคะก็จาก ผลงานในช่วงดูไบครับนะครับ
ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเอง
แต่โค้ดโย่งเองก็ยังคุมทีมรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ชุดชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็ ย้อนข้อที่สองเนี่ยเป็นเรื่องราวของการเลื่อนโปรแกรมนะครับ
ในประเทศเนี่ยก็ในช่วงท้ายอย่างที่ได้เรียนไปว่ามีทั้งฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วย
ที่ตรงกับการแข่งขันกีฬาซีเกมทางสมาคมแล้วก็ทางมาดามแป้งเองก็ได้มีการเห็นด้วยนะครับ
ในการที่จะปรับเปลี่ยนโปรแกรม ทั้งหมดนะครับก็เพื่อให้สโมสรได้ปล่อยตัวหลัก
รายนะครับในซีเกมครั้งนี้เนี่ยก็ส่งได้สามคนนะครับ ก็มีทั้งกวินธรรมสัจจานันท์
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญแล้วก็วีรเทพป้อมพันธ์นะครับก็จะมาช่วยน้องๆในทีมชุดนี้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นสามคีย์แมนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยจะถึงทองไม่ถึงเนี่ย
ก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็นักเตะลูกครึ่งอาวุธใหม่ก็จะเป็นคอยขับเคลื่อนทีมด้วยนะครับ
ก็คือเจ้าภาพเวียดนามแชมป์เก่าครับก็เคยเป็นแชมป์มาสองสมัยนะครับ
แล้วก็มาเลเซียที่เราจะเจอกันวันนี้นะครับเป็นแชมป์เก่าถึงหกสมัยส่วนไทย
เราเป็นแชมป์รายการนี้ถึง สิบหก สมัยนะครับ
ก็ทยอยไปกันบ้างแล้วมีการแข่งขันกันบ้างแล้ว
แต่ของฟุตบอลหญิงก็เป็นหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะครับ
ไม่แตกต่างจากบอลชายที่อยู่ในความคาดหวังของแฟน
แฟนก็เดินทางไปที่เวียดนามเพื่อแข่งขันในซีเกม
ครั้งนี้ครับโค้ดมิโยโอกาโมโตหัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับ
พร้อมนักกีฬา ยี่สิบ คนนำโดยศิลาวันอินตะมีสุริสาสร้าง
ไทยสงธนีการแดงดาแล้วก็วารุณีเพชรวิเศษ
โลกรอบสุดท้ายมาแล้วของบอลหญิงก่อนการเดินทางเนี่ย
โคบิโยนะครับก็บอกว่าครั้งนี้น่าเสียดายก็คือว่าคือ
ไทยเนี่ยไม่มีเกมอุ่นเครื่องนอกประเทศแต่ก็ยังมีการอุ่นเครื่อง
กับทีมผู้ชายในประเทศสามทีมด้วยกัน
ก็ทำให้มีการเตรียมทีมที่ดีแล้วก็ช่วยตอกย้ำนะครับ

ส่วนตัวเข้าใจในความคาดหวังของแฟนบอลที่ผ่านมา
เวียดนามมาถึงสามครั้งก็ไม่ง่ายเลย
แต่ก็จะพยายามใช้การฝึกซ้อมที่มี
ใช้พลังของทุกคนนะครับที่พยายามอย่างเต็มที่

มีเมียนมามีสปลาวมีสิงคโปร์
ในรอบแรกไทยเจอสิงคโปร์ก่อนนะครับ
ในวันที่สิบพฤษภาคมนี้ในเวลาหนึ่งทุ่มครับ